คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเป็นเหตุสลดเหมือนกันค่ะ
คุณลุงอายุเกือบเจ็ดสิบปีแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วสายสื่อสารคือมันห้อยลงมามองไม่เห็นค่ะ
พอขี่มาก็เลยเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวคอ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะดูพร้อมกันค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะคือลุงเนี่ยค่อยประคองรถมานะ
พอสายไฟมันเกี่ยวคอแล้วพยายามประคองรถนี่รถสายไปสายมานิดนึง
สุดท้ายก็ล้มลงอะนะคะสุดท้ายคุณลุงเสียชีวิตนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
ตำรวจสพนครชัยศรีที่นครปฐมเนี่ย
เขาได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุคือคนขับรถมอเตอร์ไซค์
เกี่ยวสายส่งสัญญาณสื่อสารที่มันห้อยลงมาขวางถนนจนเสียชีวิตนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยคืออยู่หน้าวัดประชานาศโคกแขกที่อำเภอนครชัยศรี
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงโอ้โหเจอศพของนายวัลลบวงสุธิเวศอายุหกสิบเก้าปีนะคะ
คอสภาพลำคอโดนสายสื่อสารบาดเป็นแผลลึก
คุณผู้ชมด้วยความเคารพขออภัยค่ะคอเกือบขาดเลือดไหลเลยนะคะ
แล้วก็สภาพศพตอนนั้นคือสวมหมวกกันน็อกนอนหงาย
อยู่กับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีดำ
ใกล้กันก็เจอสายสื่อสารที่ขาดแล้วก็ตกอยู่ริมถนน
ที่หน้าซุ้มวัดเนี่ยก็มีรถกันไฟฟ้าแล้วก็รถดับเพลิง
เทศบาลตำบลขุนแก้วเนี่ยจอดอยู่ ดูที่เสาไฟค่ะ
เสาไฟก็มีร่องรอยไฟไหม้ที่สายสื่อสาร
เจ้าหน้าที่เขาก็มีการดับไฟแล้วก็ตัดระบบไฟนะคะ
จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
เกิดเหตุเป็นเพลิงไหม้ที่เสาไฟแล้วชาวบ้านก็โทรแจ้ง
ดับเพลิงมาดับเพลิงมาดับไฟมาตัดไฟ
แต่ว่าสายสื่อสารที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันขาดมันตกลงมาที่ถนน
จังหวะนั้นเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณลุงแกขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดี
ก็เลยโดนสายสื่อสารบาดที่คอเสียชีวิต
ซึ่งคุณลุงเนี่ยมีอาชีพเป็นรอปภโรงงานเหล็กแห่งหนึ่งนะคะ
กำลังจะกลับบ้านแล้วอะเกือบจะถึงบ้านแล้ว
อีกประมาณเจ็ดร้อยเมตรจะถึงบ้านต้องมาเสียชีวิตตรงนี้ก่อน
เจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้กับโรงพยาบาลนครชัยศรีเอาไปชนะสูตร
แล้วก็ประสานหาบริษัทของสายสื่อสารเนี่ย
ให้มารับผิดชอบแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ